ในส่วนของความคืบหน้าทางคดีนะอยากรู้จริงว่าคนที่มันยิงเนี่ยเป็นใครใช่ไหมฮะ
แรงจูงใจคืออะไรนะจากกรณีที่ มือปืนที่ไปยิงเนี่ยนะครับครูเจี๊ยบซึ่งไม่ ได้เกี่ยวเลยเนี่ยนะครับเสียชีวิต ค่ะอืมค่ะ
ไปดูบรรยากาศในส่วนของการประกอบพิธีทางศาสนาก่อนนะครับ
ศาสนาคริสต์นะครับนิกายโรมันแคทอลิกนะครับ
วันนี้มีการประกอบพิธีในพื้นที่อำเภอสองพี่น้องที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นคือบรรยากาศงานศพนะครับชื่อจริงคือคุณศิรดาสินประเสริฐ
ที่สาราอเนกประสงค์บ้านแม่พับประจักษ์ในตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าครับครอบครัวเพื่อนร่วมงานมารวมตัวกัน
ที่ศาลาที่เขามีการตั้ง ร่างอยู่นะครับก่อนจะเริ่มประกอบพิธีฝังร่างค่ะ
ตามศาสนาคริสต์นะครับช่วงหนึ่งของพิธีกรรมครับ
ในขั้นตอนการสวดภาวนาที่บริเวณโลงบรรจุร่างครูเจี๊ยบนะครับ
ทางคุณพ่อเนี่ยมีการนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะครับ
ไปใส่เอาไว้ นะฮะตามด้วย คุณแม่ใช่ไหมที่ ต้องเดินพยุงนะครับ ค่ะ
ด้วยไม้เท้า คุณแม่ มณี นะไปที่โรงบรรจุ ร่างนะครับ โอ้คุณแม่คุณแม่มณี ใช่ไหมคะ อืม
ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาคุณผู้ชมครับหลานก็ต้องพยุงนะฮะ
ปลอบให้กำลังใจอยู่ตลอดเลย ในช่วงพิธีครับอืม

จากนั้นครอบครัวและญาติสนิทครับมีหลานชายสองคนด้วยนะครับคุณผู้ชม
ครูเนี่ยรักเหมือนลูกเลยครับ ส่งเสียให้เรียนหนังสือ
จนจบการศึกษานะครับเอาดอกไม้ไปโปรย ในครอบครัวนะ
เมื่อสักครู่เป็นแฟนของครูเจี๊ยบคุณเอนะคะ
ก็เอาดอกไม้มาวางในโลง อันนี้ค่ะก็เป็นช่วงพิธีเนาะ นะคะ ใช่
หลังจากที่เสร็จพิธีนะครับคุณมณีเนี่ยคุณแม่เนี่ยนะครับ
เปิดใจกับทางผู้สื่อข่าวครับบอกว่าเสียใจมากที่สุด
ขอให้ลูกตนเองนั้น เป็นเหยื่อคนสุดท้ายจากเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ถ้าไปทำกับลูกคนอื่นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเสียใจ
แบบที่ตนเองเป็นอยู่นะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครอีกแล้วครับ
ให้ลูกฉันเนี่ยเป็นรายสุดท้าย เขาไปทำลูกคนอื่น
ลูกคนอื่นพ่อแม่เขาก็จะต้องเสียใจเหมือนฉัน คุณผู้ชมครับนอกจากทางครอบครัวนะครับมีทางคุณเรือง อุไร กุหลาบวง เป็นเพื่อนร่วมงาน นะครับบอกว่า เศร้า ใจนะครับทำใจไม่ได้ไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวนะครับครูเจี๊ยบเป็นที่รักของทุกคนครับวันที่เกิดเหตุพอทราบข่าวก็โอ้โหตกใจมากนะครับ ก็ก็จริงๆก็รู้สึกเศร้าใจอะค่ะเพราะว่า คุณครูเจี๊ยบเขาก็เป็นคนที่ดีอะค่ะมี น้ำใจ
ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก มีนักเรียนชั้น
มสองครับคุณผู้ชมซึ่งคุณครูเนี่ยสอนได้ฝากคำพูด ไปถึงคุณครูนะครับ
ถ้าเกิดว่าดวงวิญญาณ นั้นรับ รู้ นะครับ ก็อยากฝาก ให้ ครูเขาแบบ ว่าถึ

หลังจากนี้ ช่วงพักกลางวันเนี่ยคงไม่ได้ไปเกาะหน้าต่าง
พูดคุยกับครูเจี๊ยบเหมือนที่เคยทำอีกแล้วครับ

ก็วันนี้มาก็รู้สึกเศร้าใจค่ะ

มันไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
ไม่ว่าจะกับใครแล้วนี่ก็คนใกล้ตัว

หนูอยู่กับครูเขาแบบตลอดตอนเที่ยง

พอครูเขาจากไปแล้วก็ไม่มีใครให้ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว
ก็แบบ อยากให้ครูเขารู้ว่าหนูก็คิดถึงครูเขาอยู่ตลอด

เนี่ยค่ะ ช่วงพิธีการนะคะ ใช่ การฝังเนาะ นะครับ

คริสนะครับบอกอีกครั้งหนึ่งว่าครูเจี๊ยบก็
ก็เป็นภาพที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าครูเจี๊ยบเองไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นั้นเลยนะคะ

แล้วก็ทำให้วันนี้ต้องมีภาพที่นำมาสู่ซึ่งความโศกเศร้านะคะ
ของคนที่รู้จักแล้วก็รักครูเจี๊ยบกัน

ตำรวจก็บอกว่าพอจะมีข้อมูลของคนร้ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่คือตอนนี้ตำรวจเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
จากบรรยากาศภายในงานประกอบพิธีทางศาสนา
ผมพาไปดูในส่วนคืบหน้าทางคดีหน่อยนะฮะ
ตำรวจเนี่ยบอกว่าพอจะมีข้อมูลแล้วนะครับ
แล้วก็อาจจะไม่ใช่นักศึกษาทั่วไป นะครับ
เขาบอกมีสิทธิ์เป็นระดับมือปืนในคราบนักศึกษานะครับ

คุณยิงเนี่ยใช่ไหมคุณเล็งคนที่คุณจะยิงเนี่ยนะครับ
คุณลงไปซ้ำเขาเนี่ยเขาบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
แล้วแถมยิงไปโดนคนไม่รู้เรื่องอีกเนี่ยนะครับจนตายเนี่ยนะครับ
โอ้ใช้คือบอกเป็นมือปืนนี่ก็ไม่อยากจะนะ
คุณผู้ชมครับที่กองบัญชาการตำรวจนครบานครับ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะ
พลตำรวจเอกกิจรัฐพันเพชรเนี่ยนะครับ
แล้วก็ยังมีทางรองผู้บัญชาการตำรวจฝ่ายสืบสวน

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้ ดี เอ็น เอ คนร้ายแล้วครับ
รวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อน

คดีนี้คนร้ายทำงานเป็นทีมครับ

เส้นทางหลบหนีจุดพักคอย
ต้องใช้เวลาในการสืบสวนอย่างละเอียด

อาจจะเป็นมือปืนที่อยู่ในคราบนักศึกษา
แต่ไม่ฟันทงว่าเป็นสิทธิ์เก่าหรือสิทธิ์ปัจจุบัน

เป็นคดีอาญากลุ่มคนร้ายวางแผนประสงค์เอาชีวิต
ดังนั้นทางตำรวจครับจะทำงานเต็มที่แน่นอนในการจับคนร้ายกลุ่มนี้นะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของการป้องปรามนักศึกษาตีกัน
ทางตำรวจบอกว่าคดีนี้เอาไปปนกันไม่ได้นะฮะ

เฝ้าระวังเนี่ยมาพูดคุยนะครับ
หาทางแก้ไขปัญหาที่ได้ผลที่สุดต่อไป

ก็คงต้องทำกันจริงจังอะค่ะโอ้โหนี่ดู

มีคนเอาดอกไม้ไปวางอาลัยครูเจี๊ยบกันนะคะ